พาไปดูความน่ารักความแสนรู้ของสัตว์โลกที่เรียกกันว่าตภาพน้ำ
แต่ถ้าเกิดว่าตภาพน้ำไม่ชอบอยู่ในน้ำล่ะ แล้วจะอยู่ที่ไหน
จะเรียกว่าตะภาพอะไรดีตะภาพที่ไหนล่ะตะภาพ
ที่ไหนล่ะนั่นน่ะสิคุณนี่คือเจ้าตภาพน้ำที่มีนิสัยแปลกนะคะ
เพราะว่าตภาพน้ำตัวนี้มันชอบคลุกคลีอยู่กับคนครับ
แล้วก็มีชื่อด้วยเจ้าของเขาตั้งชื่อตภาพน้ำตัวนี้ว่า
เจ้าปลานินทองถ้าเรียกว่าปลานินทอง
นี่คือตภาพน้ำนะ ไม่ใช่ปลานินนะ
ตภาพน้ำชื่อปลานินทองใช่ค่ะและตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนเล่นของลูกชายบ้านนี้ไปแล้ว

เป็นเพื่อนเล่นไปแล้วเกยนอนเกยกันอีกใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง หมู่เจ็ด
ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เจ้าตภาพน้ำตัวนี้เนี่ยมีอายุเจ็ดขวบเจ็ดปีแล้วคุณพี่เขาก็ชอบนอนเล่นอยู่บนที่นอนเล่นเหมือนคนเลย
ดิฉันไม่แน่ใจว่าตภาพน้ำกับหลานคนนี้เนี่ยลูกลูกชายของคุณพี่เนี่ย ครับ
ใครอายุเยอะกว่ากันเจ็ดปีเนี่ย น่าจะตะภาพน้ำนะเพราะว่าดูจากน้องเขาน่าจะห้าหกขวบ น่าจะ
เป็นพี่เป็นพี่ ใช่ค่ะรอบตัวเจ้าตภาพน้ำก็จะมีของเล่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
มันเล่นด้วยเหรอ เล่นกับลูกชายเขาไง นายวิเชียรกสิกรเจริญเจ้าของตะภาพน้ำก็บอกว่า
เลี้ยงพี่ปลานินทองมาสองปีแล้ว นะคะพี่ปลานินทองคือตภาพนะคะครับ
เวลาล้างบ่อให้พี่เขาทีไรตอนล้างเนี่ยก็จะอยู่บนบกไม่ยอมลงน้ำเลย โอ้ อ๋อเหรอ
พอต้องให้ลงในบ่อน้ำก็ตะเกียกตะกายขึ้นมานอนอยู่ข้างบนตลอดเลยนะคะ
ก็เลยพอนอนขึ้นมาข้างบนเสร็จห่มผ้าเอาไว้ให้ก็แล้วกัน
เพราะว่ากลัวจะหนาวจะได้ให้อบอุ่น
ก็เลยเกิดเป็นความเคยชินแบบนี้นะคะ
ซึ่งพี่ตภาพน้ำปลานินทองตัวนี้เนี่ยเขามีเพื่อนเล่นก็คือเนี่ย
ลูกชายของคุณพี่เขาเป็นหลานชายอะดิฉันว่าเป็นหลานชายก็คือ
อายุสี่ขวบเท่านั้นเห็นไหมเด็กกว่าพี่ตภาพอีกนะ
พี่ตภาพอายุเจ็ดขวบนะคะหลานชายที่เป็นเพื่อนเล่นเนี่ยสี่ขวบ
เป็นเพื่อนเล่นหยอกล้อกันทุกวันเลยโอ้โหน่ารักมากคุณ
เพราะว่าคือเจ้าพี่ตภาพน้ำตัวนี้ เขามีเพื่อนเล่นเขามีผ้าห่มให้นอน
เขามีของเล่นวางอยู่รอบตัวแบบนี้ไงก็เลยเออเป็นเพื่อนเล่นกันสนิทสนมกัน
มีความรักความอบอุ่นน่ารัก เป็นตภาพที่ไม่เหงานะ
เป็นที่มาของคำว่ามิตรภาพใช่ไม่ใช่มิตรเต่าแต่เป็นมิตรภาพ
ระหว่างคนกับตภาพ